ไปดูคนที่ต้องผ่านทางรถไฟที่นครศรีธรรมราช
เขาบอกว่าผ่านทีไรนะขนลุกทั้งตัวเลย
ไม้กั้นอะมันยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงด้วยตัวเองไม่มีใครทำอะไรมัน
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าคุณเหมาะสมในการที่จะเล่าข่าวแบบนี้คุณอรัชพร
ก็คุณดูสิเอ้า เห็นคนไหมอะ
แล้วยกขึ้นยกลงเองรถไฟก็ไม่มา

เสียไม่เสียไม่รู้แต่ว่าสายความเชื่อก็ต้องมา
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปนี้ไว้ความยาวตั้งเกือบสองนาทีนะคุณผู้ชมบอกว่า
ใช้ถนนตัดผ่านราวรถไฟมะม่วงสองต้นไปนาป่าขึ้นทางหลวงระวังหน่อยนะครับ
พี่แกอารมณ์ไม่ดียกขึ้นยกลงทั้งวันแล้ว
คนเห็นคลิปก็บอกเลยนะคะว่าอันตรายมากเลยนะแบบนี้เนี่ย
เพราะไม่รู้เลยว่าอันไหนจริงอันไหนหลอก
เกิดสมมุติว่าพอยกขึ้นปุ๊บเรากำลังจะขับออกไปฟาดลงมาทำยังไงอะ นั่นสิ
เราก็อันตรายอีกหรือเราเข้าใจว่าเออยกขึ้นคงไม่มีรถไฟแล้ว
เกิดรถไฟมาทำยังไงก็อันตรายอีก
บางคนก็เลยมีการแซวกันขำบอกโอ้โหผีหลอกตอนกลางวันซะละมั้ง
ยกที่กั้นขึ้นรถไฟลงเองขึ้นเองแบบนี้
เขาบอกว่าคลิปนี้ถูกถ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นถนนสายนาป่าเรียบทางรถไฟตำบลมะม่วงสองต้น
คือมันผิดปกติมันเสียแหละ
ก็เลยเอามือถือมาถ่ายภาพเอาไว้
เพื่อเตือนคนที่จะต้องใช้เส้นทางนี้
แล้วก็ให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยไปตรวจสอบด้วย
ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องราวที่อาจจะเป็นการสูญเสียได้
มาอย่างผีจบอย่างวิทยาศาสตร์
เป็นไงล่ะเหมาะเหลือเกินกับการเล่าข่าวแบบนี้